เพราะว่าทางเจ้าหน้าที่ตำรวจสองพื้นที่
คือทั้งตำรวจฉะเชิงเซาและตำรวจชนบุรี
ปิดล้อมบ้านหลังหนึ่งไว้
ต้องการจับตัวผู้ต้องหานะครับก็คือนายอานนท์

หลบหนีมาจากพื้นที่จังหวัดชนบุรี
แล้วก็มากบดานอยู่ที่บ้านพักของลูกสาวของเขา
แต่ไหนแต่ไรมาไม่เคยกลับบ้านที่ลูกสาวอยู่นะ
แต่เมื่อคืนวันที่เก้าสิงหาคมคืนวันก่อนเนี่ย
กลับมากบดานอยู่ที่นี่นะครับ
กลับมาช่วงเย็นประมาณ สิบเจ็ดนาฬิกา

ตัวลูกสาวบอกโอ้โหพ่อมีอาการแปลก
ตาขวางแล้วก็ถืออาวุธปืนมาแบบนี้
กลัวที่บ้านกลัวกันหมดเลยนะฮะ
สรุปแล้วนะครับนายอานนท์เนี่ย
เป็นคนร้ายที่หลบหนีมาจากจังหวัดชนบุรี
เรื่องนี้มันมีความซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับ

ตำรวจภูทรแปลงยาวได้สนที่กำลังหน่วยปฏิบัติการพิเศษ
ตำรวจภูทรจังหวัดฉะเชิงเซากว่า ห้าสิบ นายเนี่ยนะฮะ
เข้าไปปิดล้อมที่บ้านเล็กที่๑๖๐
หมู่สิบตำบลหนองไม้แก่อำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเศร้า
หลังจากสืบทราบว่านายอานนท์สินทรัพย์อายุ สี่สิบห้า ปี
เป็นคนร้ายที่ก่อเหตุขโมยปืนของอาสาสมัครรักษาดินแดน
หรือว่าอศอำเภอกเกาะจันทร์จังหวัดชนบุรี
แล้วก็หนีข้ามเขตพื้นที่จังหวัดนะฮะจากชนบุรีเนี่ย
กบดานที่บ้านของลูกสาวที่จังหวัดฉะเชิงเศร้า
ทีนี้ครับตำรวจได้ประสานมูลที่กู้ภัยพนมนำไฟมาส่องเป็นแสงสว่าง
เพราะว่าเมื่อคืนนี้เป็นปฏิบัติการที่เกิดขึ้นช่วงพบค่ำนะครับ

ก็ได้ตั้งด่านสกัดเส้นทางเข้าออกภายในหมู่บ้าน
เรียกว่าเป็นการปิดล้อมไว้เลยสำหรับบ้านหลังนี้เพื่อที่จะ ให้นายอานนท์สินทรัพย์เนี่ยนะฮะได้ออกมามอบตัวก็พยายามที่จะเจรจาให้นายอานนท์เนี่ยออกมามอบตัวตั้งแต่ช่วงหัวค่ำกระทั่งช่วงเวลา ยี่สิบสามนาฬิกา
นายอานนท์ก็ยังไม่มีทีท่าว่าจะมามอบตัว
ทีนี้ครับตำรวจทำงานด้วยความยากลำบาก
เนื่องจากหนึ่งคือมันมืดแล้วมันดึกแล้ว

สอง คนร้ายมีอาวุธปืน
สาม ยังไม่มีหมายจับหรือหมายค้น
ทีนี้จะบุกเข้าไปจับจะค้นก็กลัวอันตรายที่จะเกิดขึ้นจากปฏิบัติการ
รวมถึงยังไม่มีหมายจับก็เดี๋ยวจะเกิดข้อคอรหาอีกนะครับ
ตำรวจเขาเปลี่ยนแผนมาแบบนี้อ้าวไม่ออกมาใช่ไหม
งั้นล้อมไว้เลยปิดไว้เลย
นำกุญแจแล้วก็โซ่ไปล็อกประตูด้านนอก
ไปล็อกหน้าต่างป้องกันนายอานนท์หลบหนีไปนะครับซึ่งพันตำรวจเอกสนธยาใหญ่ไร้บางผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรแปลงยาวของฉะเชิงเทราก็เปิดเผยนะครับ
ว่าคือเหตุการณ์เนี่ยมันเริ่มต้นมาตั้งแต่เมื่อวันที่เจ็ดสิงหาคมที่ผ่านมานายอานนท์เนี่ยเมายาบ้าอารวาส
ทำลายข้าวของทั้งในบ้านและของเพื่อนบ้าน
ตำรวจแล้วก็อาสาสมัครอำเภอกเกาะจันทร์ที่ชนบุรีเนี่ย
ได้รับแจ้งเหตุก็เข้าไประงับเหตุ
แล้วทีนี้ช่วงระงับเหตุนี่แหละครับอาสาสมัครรักษาดินแดน
ก็ปรากฏว่าทำอาวุธปืนพกตก
ช่วงนั้นนายอานนท์พยายามจะหลบหนีก็เลยคว้าปืนของอศเนี่ย
หลบหนีไปด้วยแล้วก็หลบหนีข้ามอำเภอข้ามจังหวัดนะฮะ
กบดานอยู่ที่บ้านของลูกสาวที่จังหวัดฉะเชิงเซาครับ
หลังจากเจ้าหน้าที่ได้ทำการปิดล้อมนานกว่าหกชั่วโมง
แล้วก็พยายามส่งเสียงเจรจาขอร้องให้นายอานนท์เนี่ย
ส่งมอบอาวุธปืนแล้วก็ยอมออกมามอบตัว
แต่ปรากฏว่านายอานนท์เงียบหายไปเลยนะคุณ

ก็เลยทีนี้ครับบุกเข้าไปในบ้านพบว่าในบ้านเนี่ย
นายอานนท์ไม่อยู่แล้วน่าจะหนีออกไปทางหลังบ้าน
ไปที่สวนยางพาบราที่มันมืดตื้อนะฮะ
เจ้าหน้าที่นะครับยังไม่ได้ไล่ติดตามไป
เพราะเกรงว่าจะไม่ปลอดภัยทำไมรู้ไหมคุณ
คือเข้าไปค้นในบ้านเห็นเป้ของนายอานนท์นะ
เป้ของนายอานนท์ก็มีสิ่งของเครื่องใช้
แต่ไม่มีอาวุธปืนดังนั้นเท่ากับนายอานนท์
เอาอาวุธปืนไปด้วยตำรวจจะปฏิบัติภารกิจไปที่สวนยาง
ก็ปฏิบัติไม่ได้แล้วมันอันตรายนะครับ
ตำรวจในบ้านเจอกระเป๋าเป้สัมภาระของนายอานนท์ที่เตรียมเสบียงไว้

พร้อมด้วยเงินจำนวน สามพัน บาทก็ต้องยึดไว้
แล้วก็ทางลูกสาวของนายอานนท์ก็มีการเปิดเผยนะฮะว่า
จริงแล้วผู้เป็นพ่อไม่ได้ประกอบอาชีพทำกินอะไร
อาศัยอยู่ที่บ้านของย่าซึ่งบ้านของย่าก็อยู่ที่อำเภอกเกาะจันทร์จังหวัดชมบุรี
ซึ่งผู้เป็นพ่อเนี่ยเมายาบ้าและอารวาสนั่นแหละครับแล้วก็เป็นต้นเหตุของเรื่องเนี่ยนะฮะ
ซึ่งพื้นที่ของอำเภอกเกาะจันทร์จังหวัดชมบุรีก็เป็นพื้นที่อำเภอติดกันกับอำเภอแปลงยาวจังหวัดฉะเชิงเทรา
พ่อเนี่ยไม่ได้มาหาลูกเนี่ยเป็นปีแล้วนะคุณ แต่เมื่อวันที่ เก้า สิงหาคมคือเมื่อวานนี้
ผู้เป็นพ่อเดินทางมาที่บ้านของเธอแล้วก็พักอาศัยอยู่ที่นั่นขอหลบพักอาศัยอยู่ที่นั่น

มองหน้าตาของพ่อนะคุณคือพ่อเนี่ยตาขวางคล้ายกับคนเสพยาเสพติดมาแล้วก็ยังมีอาวุธปืนมาอีกด้วย
ทำให้คนในบ้านของเธอก็ตกออกตกใจเพราะว่าตัวเธอเองอยู่กับสามีและบุตรสาววัยสี่ขวบ
ทีนี้สามีก็บอกว่าไม่ได้แล้ว ถ้าพ่อตามาแบบนี้และน่าจะเสพยาบ้ามามีอาวุธปืนมาด้วย
เป็นห่วงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินนะครับก็เลยต้องแจ้งตำรวจตำรวจก็เลยเปิดปฏิบัติการแบบนี้แหละครับ
วันนี้ตลอดทั้งครึ่งวันนะเจ้าหน้าที่ตำรวจของสองจังหวัดนะทั้งฉะเชิงเทราและชลบุรีเนี่ย
ก็วางแผนกันเพื่อแบ่งกำลังออกไล่ติดตามตัวนายอานนท์ต่อไป

เป็นปฏิบัติการในการไล่ล่าตัวคนร้ายนะครับ
แล้วก็มีการแจ้งเบาะแสแจ้งรูปภัณฑ์ให้กับชาวบ้านแล้ว
เพราะว่ากลัวว่าคนร้ายที่มีปืนจะไปก่อเหตุอีกนะครับ
คุณผู้ชมฮะคืบหน้าเราต้องมาติดตามกันนะครับ
ถ้ามีความคืบหน้าเดี๋ยวรายงานให้คุณผู้ชมได้ทราบกันต่อเนื่องนะครับ